เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ มีชาวบ้านออกไปแย่ไข่มดแดง
ในท้ายหมู่บ้านหลังเมนเผาศพวัดโศกตลับ
ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองชัยภูมิ
ประสบเหตุสยองพบนิ้วเท้ามนุษย์โผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดิน
ตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิเร่งเข้าตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิขุดดินลึกหกสิบเซนติเมตร
นำศพปริศนาขึ้นมาพบสภาพศพ
มีหนอนไต่ทั่วร่างมีทะเบียนรถ
เอกสารระบุชื่อนิรันดร์สร้อยสูงเนินวัย ยี่สิบห้า ปี
ตำรวจตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
พบว่ามีสัญญาณโทรเข้าจากบุคคลต้องสงสัยคนเดิมหลายสาย
ก่อนสืบสวนทราบว่าคนร้ายคือ
สาธิตและวัชละสาแก้วสองพี่น้องชาวชัยภูมิ

สาธิตเคยก่อเหตุชิงทรัพย์ในพื้นที่สภ.บ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
และก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์ในพื้นที่สนอุดมศุกร์
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ระหว่างหนีการประกันตัวในชั้นศาล
ตำรวจแกะรอยจนพบผู้ก่อเหตุทั้งสอง

ในชุมชนบ้านหนองปลาเท่าที่ตำบลในเมืองชัยภูมิ

ได้ตัววัชละก่อนกระจายกำลังไล่ล่าปิดล้อมพื้นที่หมู่บ้าน

สองวันจึงจับกลุ่มสาธิต
ขณะให้แฟนสาวพาขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
วัชระสารภาพว่าวันเกิดเหตุ
ผู้ตายซึ่งรู้จักทางออนไลน์มาหาที่ผับแห่งหนึ่งในจังหวัดชายภูมิ
เมื่อคืนวันที่ยี่สิบเมษายน
เขาและน้องชายได้ชวนผู้ตายมาดื่มเหล้าจนเมา

ก่อนวางแผงฆ่าเพื่อชิงทรัพย์โทรศัพท์มือถือ
เงินสดและรถยนต์มิซูบิชิมิลาดสีขาว
โดยเขาเป็นคนจับตัวนิรันดิ์
สาธิตเป็นคนใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงนิรันดิ
จนขาดใจตายในห้องพัก
แล้วนำผ้าห่อศพขึ้นรถของนิรันดิ์
มุ่งหน้าไปยังป่าท้ายหมู่บ้านจุดที่พบศพ
ได้ขุดหลุมจุดไฟเผาฝังศพพร้อมทะเบียนรถ

หลังกลบดินแล้วมานอนที่ห้องพัก
รุ่งเช้าสาธิตได้ขับรถของนิรันดิ์
ไปตะเวนขายตามเต็นท์รถมือสอง

จึงกลับไปกบดานที่บ้านแม่กระทั่งถูกจับกุม

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุถึงแก่ความตาย
ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ

ถูกนำตัวดำเนินคดีชดใช้กรรม